คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่หน้าบ้านที่เกิดเหตุนะครับ
โดยเหตุการณ์นะครับเกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับ
มาจากที่ชาวบ้านเพื่อนบ้านนะครับได้มาตะโกนเรียกหาหญิงสาวนะครับ
ภายในบ้านซึ่งอยู่บ้านติดกันนะครับแต่ก็ไม่ได้ได้ยินเสียงขานลับนะครับ
เปิดประตูเข้าไปในบ้านพบว่ามีผู้หญิงเพื่อนบ้านคนหนึ่งนะครับ
เสียชีวิตอยู่ภายในบ้านในลักษณะเปลือยกายนะครับนอนเสียชีวิตอยู่นะครับ
ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบห้าช่วงเย็นวันนี้ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ
โดยตำรวจสพกระนวลนะครับได้รับแจ้งนะครับว่า
ชาวบ้านนะครับพบศพหญิงสาวรายหนึ่งนะครับ
เสียชีวิตภายในบ้านพักเลขที่สองเก้าสามหมู่สิบเก้าตำบลหนองโก
ซึ่งเชื่อว่าน่าจะเสียชีวิตจากการถูกฆาตกรรมนะครับโดยจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
พบว่าบ้านที่เกิดเหตุนั้นนะครับเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
ประตูนะครับก็ไม่ได้ล็อกไว้นะครับเมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปถึงในบ้านนะครับ
ว่าพบว่าบ้านนะครับไม่มีห้องนอนนะครับ
เป็นห้องโล่งมีฟูกปูที่นอนนะครับนอนคู่กันสองผืนนะครับ
ใกล้กันกับที่นอนนะครับพบศพของนางรัศมีมุลิจันทร์
อายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับเจ้าของบ้านอยู่ในสภาพศพนะครับ
ห่อด้วยผ้าห่มท่อนล่างเปลือยนะครับส่วนท่อนบนนะครับ
เสื้อยืดเพียงเสื้อตัวเดียวนะครับ อ่าบริเวณลำคอนะครับ
ถูกพันด้วยเทปใสที่ข้อเท้านะครับถูกมัดด้วยสายไฟหม้อหุงข้าวนะครับ
ซึ่งคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมงนะครับ โดยจากการตรวจสอบสภาพศพนั้นนะครับ
ร่างกายไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายนะครับไม่พบร่องรอยการต่อสู้
และไม่พบร่องรอยการรื้อค้นสิ่งของภายในบ้านแต่อย่างใดนะครับโดยตำรวจคาดว่า
ฆาตกรนะครับน่าจะลงมือขณะที่ผู้ตายหลับอยู่โดยหลังจากสิ้นใจแล้วนะครับ
ฆาตกรนะครับก็ได้ขโมยทรัพย์สินของมีค่าของผู้ตายแล้วหลบหนีไปนะครับ
เราได้สอบถามเพื่อนบ้านคนหนึ่งนะครับซึ่งได้ยินก่อนหน้านี้นะครับ
ว่าทั้งสองคนนะครับอ่าก็คือนายแขกนะครับ
ซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยณขณะนี้นะครับได้มีการทะเลาะกับผู้ตายนะครับ
ก่อนที่จะมีคนมาพบศพนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับชาวบ้านคนนี้กันครับ
สวัสดีครับจ้ะวันนั้นเนี่ยเราเห็นเหตุการณ์อย่างไรบ้างครับ
ได้ยินเสียงผู้หญิงห้องมาซอยแน่ ครับ อ่าแล้วบัดนี้แป๊บนึงก็เสียงสีกพาเต็บ
ก็เลยแลนไปเรียกเพื่อนบ้านมาแต่มาเรียกอะผู้ซ้ายมันก็ตอบอยู่
ตอบแล้วมันก็ปิดม่านปิดม่านแล้วมันก็เงียบไปมันมีเสียงตอบรับอีก
ตอนนั้นยังเห็นว่าอยู่กันสองคนเหรอครับ อยู่เสียงผู้ชายตอบอยู่
หลังจากนั้นช่วงเย็นเกิดอะไรขึ้นครับก็พากันมาหาก็เห็นศพอืม
ศพผู้หญิงนอนตายอยู่ในห้องนอน สภาพศพนี้เป็นยังไงนะฮะ กับเปียท่อนล่างข้างบน
ใส่เสียกามสีขาวครับจ้ะคือตกใจไหมว่าโอ้ยก็ตกใจก็วิ่งกันเลยเหรอ
ผู้ชายเป็นผู้เปิดที่นอนขึ้นมันจะเป็นที่นอนสองสั้น
มันจะเอาไว้ในร่องกลางก็เปิดที่นอนขึ้นแล้ววันนี้ก็เห็นศพเลย
ก็เห็นตะขาที่มัดไว้แล้วก็มือมัดอืม
คอกับรัดด้วยสายไฟ พากันแลนออกมาเลย
ปกติผู้ตายเนี่ยอยู่บ้านคนเดียวไหมครับ?
อยู่คนเดียว แล้วผู้ชายคนนี้คือเหมือนว่าจะเป็นแฟนเหรอฮะ
จ้าเล่นเฟสพอกันครับมาหากันวันที่สองครับ
สองธันวา ครับ อืม แมนจ้ะ สองธันวา
อืมเราคิดว่าการเสียชีวิตในครั้งเนี้ยนะครับ
น่าจะผู้ก่อเหตุเนี่ยน่าจะเป็นใครมาจากไหนครับ
มาจากนครศรีธรรมราช
เราสงสัยใครเป็นพิเศษไหมครับ ก็สงสัยผู้นี้ล่ะเพราะว่าอยู่กันแค่สองคน ผู้ที่มาใหม่นี่ จ้ะ แม่น อืม ครับ สองคนเลย ก่อนที่จะไอ้นี่ได้ยินเสียงเขาทะเลาะกัน
ได้ยินเสียงเขาทะเลาะกันหกโมงเช้า จ้ะ ครับ คุณผู้ชมครับ
และนี่ก็คือเสียงเพื่อนบ้านนะครับที่ได้บอกกับเรานะครับ
ว่าได้ยินเสียงก่อนที่จะมีคนมาพบศพนะครับโดยทางตำรวจนะครับ
ก็ ตอนนี้อยู่ระหว่างลงพื้นที่นะครับ
เพื่อค้นหาเบาะแสเพิ่มเติมว่าผู้ต้องสงสัยนั้นนะครับ
เป็นใครมาจากไหนนะครับโดยทางตำรวจนะครับ
ก็ยังตั้งประเด็นปมสังหารในครั้งนี้ปมสังหารในครั้งนี้ไว้นะครับ
หลายประเด็นด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการฆ่าชิงทรัพย
หรือว่าเป็นค่าในการเชิงชู้สาวนะครับซึ่งขณะนี้ตำรวจชุดสืบสวน
อยู่ระหว่างลงพื้นที่เพื่อหาเบาะแสเพิ่มเติมนะครับ และทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าที่เกิดขึ้นที่นี่นะครับ
ผมนฤทธิ์บุญนิ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่นครับ
นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งคดีฆาตกรรมโหดนะครับ ตำรวจของสภ.ค่ะ กระนวนเนี่ย
เขาทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ติดต่อด้วยเผื่อใครทราบเบาะแส
แล้วก็จะตามตัวนายแขกซึ่งเป็นแฟนของผู้ตายอายุสักประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
ให้เบอร์ไว้ครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก แปด หนึ่ง แปด หก แปด
ตำรวจสพกระนวลบอกว่าติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ